คือเมื่อวานนี้ถือว่าพีคถือว่าวิกฤตมากนะ เพราะว่าติด top three ของโลกอากาศแย่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยถามว่ามันดีขนาดนั้นเลยไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกค่ะ
ดีขึ้นบ้างไหมอะ ดีขึ้นนิดนึงแต่ช่วงวันที่สอง สาม สี่คุณจำได้ไหมประกาศ
เขาบอกว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่ นี่เราพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ ใช่ครับ
อย่างเขตประเวศเนี่ยค่าฝุ่นมากที่สุดค่ะ หนึ่งร้อยห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
จำได้ไหมค่ามาตรฐานจะต้องไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมนะ ประเวศเนี่ยอันนี้มากสุด ครับ
รองลงมาค่ะเขตทวีวัฒนาทางเข้าสนามหลวงสอง
อันนี้ค่าฝุ่นก็เกินไปร้อยกว่าเหมือนกัน
ทีนี้การคาดการณ์เขาบอกว่า
เราจะต้องเฝ้าระวังวันที่สอง สาม แล้วก็สี่ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขาเรียกว่าเพดานอากาศมันต่ำ

แต่หลังจากนั้นหลังจากนั้นวันที่ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย

ดีขึ้นเพราะอะไรล่ะมีฝนตกลงมาไงคะ
มาชะมันไปบ้างมาพัดมันไปออกไปข้างนอกพื้นที่บ้าง
ใช่ค่ะอย่างผู้ว่ากรุงเทพอย่างผู้ว่าชัดชาติบอกเลยนะ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันสองวันเมื่อวานกับวันนี้
วันนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
เดี๋ยวลองฟังผู้ว่าชัดชาติหน่อยนะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผู้ว่าก็ไปบัญชาการดูเรื่องของฝุ่นเองนะฮะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงสำรวจและเก็บ
ภาพมุมสูงจากบริเวณวัดภูเขาทองเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะฮะ
ช่วงเวลาสักเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะครับ
ก็เพราะว่าฝุ่นละอองปกคลุมบริเวณยอดตึกสูงหนา
ยอดตึกสูงหนามากจนสังเกตได้เลยด้วยตาเปล่านะคุณ
ยิ่งมองไปไกลนู้นยิ่งเห็นมัวหมองนะฮะ
สำหรับผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ป้อมปราบศัตรูภายนะฮะ
ด้านหน้าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ยังไม่เกินร้อยนะคุณนะ แต่ว่าบางจังหวัดคุณเห็นไหม ใช่ค่ะ

ฟ้าใสกับตอนที่มีฝุ่นโอ้โหเห็นชัดเลย

แต่ว่าตัวเลขที่มันยังสูงมันเป็นค่าเฉลี่ยสะสม
ดังนั้นค่ะโรงเรียนบางแห่งวันนี้ หยุดการเรียนการสอนนะ
เขากลัวเด็กนะได้รับอันตรายจากฝุ่นนะ
อย่างโรงเรียนจินดาบำรุงที่คูบอลเนี่ยนะคะ
ก็มีการโพสต์แจ้งผู้ปกครองผ่านทางเพจของโรงเรียนเลยว่า
ค่าฝุ่นเนี่ยมันเกินมาตรฐานดังนั้นวันศุกร์ที่สามกุมภาเนี่ย
ขอหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวันลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพของเด็ก
ไม่ใช่แค่โรงเรียนจินดาบำรุงนะคะ
โรงเรียนสาธิตจุฬาก็เหมือนกัน
สาธิตจุฬาฝ่ายมัธยมประกาศผ่านทางเพจเหมือนกันค่ะ
ว่างดมาเรียนแบบออนไซต์งดมาเรียนที่โรงเรียน
คือเรียนแบบออนไลน์แทน
แล้วอย่างคณะสาธารณสุขศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ประกาศอันนี้ก็ตอบรับแนวของผู้ว่านะคะ
ผู้ว่าบอกว่าถ้าเกิดว่าบริษัทไหน
ที่นี่ค่ะคณะสาธารณสุขศาสตร์ที่มหิดลเนี่ย

เนี่ยอันนี้คือหมอแหลปใส่เมื่อวาน

แหลปเอาไปตกน้ำคลองอะไรหรือเปล่า

เปล่ามันคืออันสีขาวเหมือนกัน

อันบนคือใส่เมื่อวานทั้งวันนะฮะอันล่างของใหม่

แต่ถ้าเกิดว่าเลี่ยงทำกิจกรรมข้างนอกได้ก็เลี่ยงนะคะ